ครับ
เรียนสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ

โดยมีผู้ร่วมแถลง ดังนี้นะครับ
นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
นายภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
และผมนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย

เป็นจากพรรคภูมิใจไทยนะครับ
ซึ่งนำโดยนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย นายศักดิ์สยาม
นายพิพัฒน์รัชกิจประการรองหัวหน้าพรรค ภูมิใจไทย
นายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยนะครับ
เป็นประเด็นที่เกี่ยวกับความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
เบื้องต้นขอเชิญท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ได้แถลงในประเด็นที่เกี่ยวข้องนะครับ

วันนี้ผมและผู้บริหารพรรคภูมิใจไทยก็ได้มาที่พรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นงานมาครั้งที่สองนะครับ
แล้วก็ต้องขอบพระคุณท่าน ผู้บริหารพรรคเพื่อไทยนะครับ
ที่ได้ให้เกียรตินะครับประสานงานแล้วก็เชิญพวกเรามาพบกันที่นี่
เพื่อมาหารือเรื่องการร่วมจัดตั้งรัฐบาล โดยที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำการจัดตั้งรัฐบาล นะครับ
พรรคภูมิใจไทยก็ได้ตอบรับคำเชิญจากพรรคเพื่อไทยในการร่วมจัดตั้งรัฐบาล
เพราะว่า สืบเนื่องมาจากการที่ ได้หารือกันครั้งแรกเมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
พรรคภูมิใจไทยก็ได้ ยืนยันกับทางพรรคเพื่อไทยว่า
พรรคภูมิใจไทยไม่ขัดข้องที่จะมาร่วม จะตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย บน นะครับ
หลักการสามประการที่พรรคภูมิใจไทยได้นำเสนอต่อพรรคเพื่อไทยก็คือ
หนึ่งไม่แตะต้องมหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ทั้งเรื่องของการแก้ไขหรือการแตะต้องอะไรก็แล้วแต่นะครับ
สอง ไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ไม่มีการไม่มีการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับ
สามหากรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำนะครับ ในส่วนพรรคภูมิใจไทยนะครับ
ไม่มีพรรคก้าวไกลเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่ง วันนี้ก็ได้รับทราบจากทาง พรรคเพื่อไทยว่า
แนวทางสามประการของพรรคภูมิใจไทยนะครับพรรคเพื่อไทยก็ เห็นพ้องไปในในในทิศทางเดียวกันนะครับ
ดังนั้นนับจากวันนี้เป็นต้นไปเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินและการขับเคลื่อนประเทศเนี่ยได้ เดินหน้าต่อไปโดยให้มีอุปสรรคให้น้อยที่สุดนะครับ
พรรคภูมิใจไทยก็ได้ ให้คำยืนยันกับทางพรรคเพื่อไทยว่า ณขณะนี้ถ้ายังไม่มีพรรค ยังไม่ได้เชิญพรรคอื่นมา หารือ ก็ขอให้ถือว่าณขณะนี้พรรคเพื่อไทย นะครับ
สามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้โดยถือให้ถือว่ามี สองร้อยสิบสอง เสียงเลย ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงของพรรคเพื่อไทยบวกกับ เจ็ดสิบเอ็ด เสียงของพรรคภูมิใจไทยนะครับ
เพื่อที่ว่า เมื่อมีการ เชิญพรรคอื่นๆตามแล้วตามดุลพินิจของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยการ พูดคุยหารือก็จะได้ มีความมั่นใจกับพรรคอื่นๆด้วยนะครับ
ให้พักอื่นมั่นใจว่าในขั้วนี้เราสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
แต่ในในขณะนี้เราก็ได้รับ การ แจ้งการยืนยันจากพรรคเพื่อไทยว่ามั่นใจว่า นะครับ
การจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ย พรรคร่วมรัฐบาล ที่อยู่ในแผนของพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำนี้
มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเกินกึ่งหนึ่งแล้วแน่นอนนะครับ
ซึ่งก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของ ระบอบประชาธิปไตยในระบอบรัฐสภานะครับ
เราก็จะร่วมกันหาเสียงสนับสนุน ทั้งจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และจากสมาชิกวุฒิสภา
เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการของที่บรรยัติไว้ในรัฐธรรมนูล
ก็คือขอให้ได้ ต้องช่วยกันทำงานให้ได้ เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภานะครับ
ซึ่ง ก็ต้องเป็นการทำงานร่วมกันนะครับเพื่อ ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนแล้วก็ของประเทศไทยของเรานะครับ
เรื่องการเสนอชื่อบุคคลที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นนะครับ
พรรคภูมิใจไทยก็จะต้องปฏิบัติตามข้อเสนอของพรรคเพื่อไทย
ที่จะนำเสนอผู้ที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ให้ผ่านการคัดเลือกของสมาชิกรัฐสภาในวันและเวลาที่กำหนดนะครับ
ตามที่ท่านประธานรัฐสภาจะเห็นควรนัดแนะนะครับ
ก็ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยก็ได้ยืนยันให้กับทางพรรคเพื่อไทยนะครับ
ตามที่ผมได้กราบเรียนรายงานมาข้างต้นครับขอบพระคุณนะครับ
ครับต้องขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอย่างยิ่งนะครับ
ต่อไปเป็นคำแถลงนะครับของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ
ในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย และพรรคภูมิใจไทยนะครับ

พี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ
ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
พร้อมด้วยท่านรองหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรค
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ท่านรองหัวหน้าพรรคและท่านเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย
ที่รับคำเชิญพวกเรามา
มาร่วมแถลงเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน
อาจจะผิดธรรมเนียมบ้างนะครับ
ขออภัยปกติเราจะส่งเทียบเชิญไปที่พรรคภูมิใจไทย

พรรคภูมิใจไทยเองก็ให้เกียรติกับพวกเราอย่างสูงยิ่งนะครับ
ขอมาพบปะกันที่นี่ แล้วก็มาแจ้งกับพวกเราในฐานะสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน
ในนามพรรคเพื่อไทยครับต้องขอบพระคุณพรรคภูมิใจไทยที่ตอบรับคำเชิญ ของพรรคเพื่อไทยในการเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
เพื่อจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนแก้ไขภาวะวิกฤตโดยเฉพาะวิกฤตทางรัฐธรรมนูญนะครับ ที่เป็น เดดล็อกเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ พวกเราเองมีความยุ่งยากมากในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลเพื่อทำงานให้กับพี่น้องประชาชน
เงื่อนไขข้อเสนอของพรรคภูมิใจไทยนะครับ สามประการหลักนั้นเรารับได้
และเราเองก็ถือเป็นแนวทางที่เราได้แถลง และได้ดำเนินการไปอยู่แล้วนะครับ
และต้องขอบคุณอย่างสูงยิ่งก็คือ
คำว่า สองร้อยสิบสอง เสียงของ เพื่อไทยและภูมิใจไทย จะเป็นเสียงตั้งต้นนะครับ ที่จะเริ่มดำเนินการในการจัดตั้งรัฐบาล
ก็ถือว่าเป็นเสียงค่อนข้างมากนะครับ ถ้าสองพรรคเรารวมกันแบบนี้
ประเด็นข้อสงสัยข้อกังวลต่างๆที่หลายคนหลายฝ่าย มีข้อห่วงใยอยู่ก็จะถูกตัดขาดลงไป

ผมจะขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนอ่านนะครับคำแถลงของพรรคเพื่อไทยและ พรรคภูมิใจไทย
เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ
พักเพื่อไทย และพรรคภูมิใจไทย

ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล โดยการสนับสนุนจากพรรคการเมืองต่างๆ
และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากหลายพรรคการเมือง
ซึ่งขณะนี้มีเสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้ว
แต่เรายังคงต้องการเสียงสนับสนุนจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
และสมาชิกวุฒิสภา เพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ
สามารถบริหารประเทศ และเร่งแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้โดยเร็ว
รัฐบาลที่จะจัดตั้งในจัดตั้งขึ้นในครั้งนี้ แม้จะมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้ว
แต่เรายังต้องการสนับสนุนจากทุกฝ่าย
เนื่องจากปัญหาของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนที่กำลังเผชิญอยู่ขณะนี้
มีความเดือดร้อนรุนแรง การประวิงเวลาออกไป ยิ่งทำให้เกิดความเสียหายยิ่งขึ้น
การจัดตั้งรัฐบาลได้เร็วเท่าไหร่จะยิ่งแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้รวดเร็วมากขึ้นเท่านั้น
เรามีความประสงค์จะทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์ โดยเฉพาะในสถานการณ์การเมืองที่มีความพิเศษ
ท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมือง ความขัดแย้งในสังคม และวิกฤตรัฐธรรมนูญก่อตัวเป็นปัญหาของประเทศ และประชาชนทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง
เราจึงต้องการเสียงสนับสนุนจากทุกพรรคการเมืองให้มาสนับสนุนนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
โดยยึดถือประโยชน์ของประเทศและประชาชนเป็นหลัก อาทิ เมื่อฝ่ายค้านเสนอกฎหมายที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
รัฐบาลพร้อมจะให้การสนับสนุน นอกจากนี้จะเปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลได้อย่างเต็มที่
พรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคการเมืองที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ร่วมกับพรรคภูมิใจไทยเห็นว่า ทุกฝ่ายสามารถทำงานร่วมกันได้ จึงกำหนดแนวทางในการจัดตั้ง รัฐบาลดังนี้
รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยกระบวนการจัดตั้ง สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.
ดำเนินการการเมืองอย่างสร้างสรรค์ ฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่
สิ่งใดที่เป็นประโยชน์จะร่วมกันผลักดันให้สำเร็จ
สิ่งใดที่เป็นปัญหาจะต้องถูกตรวจสอบ และเร่งแก้ไขให้ถูกต้อง
จัดตั้งรัฐบาลที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้
การจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ เปิดกว้างให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภามีส่วนร่วมอย่างสำคัญในการเลือกนายกรัฐมนตรี
เพื่อผ่าทางตันระบบการเมืองของประเทศ และฝ่าวิกฤตรัฐธรรมนูญที่สร้างปัญหาอยู่ในปัจจุบัน
หลังจากนี้ เราจะเดินหน้าทำความเข้าใจกับทุกภาคส่วนในสังคม
รวมทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา เพื่อแสวงหาความร่วมมือ
และกำหนดเจตนารมณ์ในการบริหารประเทศ
จึงร้องขอการสนับสนุนจากทุกพรรคการเมือง ทุกฝ่าย ทุกคนมาร่วมกันกอบกู้วิกฤตของประเทศในครั้งนี้

ครับพี่น้องสื่อมวลชนจะถามส่งสัญญาณยกมือขึ้นนะครับ
ผมจะได้เชิญเชิญด้านนี้และด้านนี้ตามนะ

ครับ หลังจากนี้จะมีพรรคไหนมาร่วมนะคะเพิ่มอีกบ้างรวมถึงมีเงื่อนไขอะไรอีกไหมคะ จากเข้าจากสองพรรคแล้ว ต้องมีนะ
ว่าหลังจากวันนี้จะมีพรรคไหนมาร่วมและมีเงื่อนไขอะไรอีกหรือเปล่าใช่ไหมครับ
วันนี้ถือเป็นการเริ่มต้นนะครับ ระหว่างเพื่อไทยและภูมิใจไทย
เป็นสารตั้งต้น สองหนึ่งสอง ที่มีความเข้มแข็งนะครับ
หลังจากนี้เราก็จะมีการเชิญหรือเข้าไปหาพรรคการเมืองอื่นๆนะครับที่เป็นพรรคร่วมเรา
นะครับภายในสัปดาห์นี้ก็คาดว่าจะพบปะทั้งหมดนะครับ
ที่จะนำนำเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนนะครับ
เงื่อนไขที่ถามว่ามีมีเงื่อนไขอะไรบ้างหรือเปล่าก็เป็นประเด็นที่เราได้แถลงไปแล้วนะครับ
ปัญหาคือว่าเราไม่มีนโยบายหรือมีความตั้งใจ ที่จะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ได้โดยไม่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาล นะครับแล้วก็จากนี้ไปทั้งสัปดาห์ท่านก็จะได้เห็นภาพการร่วมมือจับมือกันของพรรคการเมืองที่จะร่วมจัดตั้งรัฐบาล จากนี้ไปเกือบทุกวัน
ขออนุญาตขยายนิดหนึ่งเรื่องหนึ่งแปดแปดนะครับ คำตอบที่ชัดเจนที่สุดภูมิใจไทยได้เขียนเป็นนโยบายนะครับในการที่จะร่วมรัฐบาลอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะให้ท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกรุณานะครับได้ตอบคำถามนี้ครับ
ก็ คำตอบอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ การที่ พรรคภูมิใจไทยได้เสนอให้กับพรรคเพื่อไทย นะครับในการพบหารือครั้งแรกว่า พรรคภูมิใจไทยไม่มีนโยบายที่จะ ร่วมจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับเพราะว่ามันไม่ไม่เกิดความมั่นคงใดๆในทางการเมืองแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรในการ ทำให้ประเทศ

ที่ทำให้พวกเราไม่สามารถทำเจตนารมณ์ ทำตามเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนหรือสิ่งที่เราคาดหวังมุ่งหวังได้
มันติดไปทุกด้านเนี่ยเพราะฉะนั้น การที่เรามาหันหน้าเข้าหากันมาช่วยกันนะครับ
ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลเพื่อแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติบ้านเมือง ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับ
ผมว่าใน ในแถลงการณ์นี่ชัดเจนนะครับ ว่า วิกฤตปัจจุบันของประเทศเนี่ยมีทั้งวิกฤตรัฐธรรมนูญ
วิกฤตเรื่องเศรษฐกิจที่ประชาชนกำลังเผชิญ
วิกฤตทางสังคมเรื่องความขัดแย้งในสังคม เพราะฉะนั้นรัฐบาลนี้มีภารกิจสำคัญสามด้านหลัก
ที่จะต้องเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหา
วิกฤตเศรษฐกิจคงแก้ได้ด้วยนโยบายต่างๆทั้งของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาล
ที่จะช่วยกันคลี่คลายเป็นอันดับแรกให้กับพี่น้องประชาชน
ส่วนวิกฤตรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่เราต้องทำต่อเนื่อง
ก็เป็นการที่จะให้ทุกฝ่ายได้เข้ามาช่วยกันคลี่คลายปัญหาของประเทศ
ถ้าครั้งนี้ทำได้สำเร็จก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ
ไม่ว่าจะสำเร็จระดับไหนก็ตามถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับ
ด้านนี้สองท่านแล้วก็ด้านด้านด้านหน้าท่านหนึ่งแล้วก็ต่อด้วยท่านนี้นะครับ

เรามีเพียงสาม เงื่อนไขที่ได้แจ้งกับทางพรรคเพื่อไทยไปนะครับ
ส่วนการดำเนินการอย่างไรนั้น พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ก็ต้องเป็นดุลพินิจเป็น เป็นการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทย
ซึ่ง ถ้าอะไรที่นอกเหนือจากสามประการที่เราได้บอกให้ก็คง เราก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับครับ
นี่ถามผมหรือถาม
การพูดอะไรที่ผูกมัดตัวเองจนเกินไปมันก็อาจจะทำให้เกิดทางตันหลายๆอย่างได้
วันนี้เราเอาบ้านเมืองเอาประชาชนเป็นหลักแล้วก็มั่นใจว่าจะหาทางออกได้ครับ
คำถามถามว่า จะจับมือกับสองลุงแล้วเอาก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน
ถามว่าชัดหรือเปล่าต้องตอบตาม ตามที่เราได้แถลงไปนะครับ
ถามว่าเอาสองลุงหรือเปล่าในแถลงเนี่ยบอกชัดเจนนะครับว่าเราไม่มีสองลุง

นะครับแต่ว่าเราเองเนี่ยไม่ปฏิเสธของเงื่อนไขว่า
ถ้าจะมี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภานะครับ
ลักษณะเป็นบุคคลหรือกลุ่มบุคคลเข้ามาสนับสนุนในการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อันนั้นขึ้นกับเป็นเป็นเอกสิทธิ์เป็นดุลยพินิจของแต่ละท่านแต่ละคน
เราก็บอกชัดอยู่แล้วนะครับเราบอกชัดอยู่แล้วในแถลงการครับ
ใช่ครับเชิญเชิญครับเชิญครับ ตอนนี้มีที่เป็นตัวบุคคลนะคะมีมาบ้างหรือยังคะ ที่เป็นตัวบุคคลที่ไม่รวมพรรคอะค่ะมีมาบ้างหรือยังคะ พรรค
ก็เราได้เรียนแล้วนะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย
เราเริ่มต้นที่พรรคการเมืองต่างๆ ซึ่งในอาทิตย์นี้ท่านจะได้เห็นว่า
เราจะดึงใครเข้ามาร่วมในการเป็นรัฐบาลเราบ้าง
ในแถลงการเราไม่ได้ปิดกั้นสมาชิกที่เป็นรายบุคคล
ไม่ว่าจะจากพรรคฝั่งไหนส่วนไหนสามารถที่จะร่วมกัน
สนับสนุนนายกรัฐมนตรีจากจากจากพรรคเพื่อไทยได้ นะครับ
ถ้าเห็นด้วยสนับสนุนกับแนวทางของเรา
ส่วนกรณีหลังจากนี้พักไหนจะเข้ามาได้
ท่านคงได้เห็นทั้งอาทิตย์นะครับ อาทิตย์นี้ได้เห็นทั้งอาทิตย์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

ด้วยกันเรื่องนั้นใหญ่ที่สุดนะครับเป็นเรื่องที่เราควรจะหาทางออกกับประเทศให้ได้มากที่สุด

แคนดิเดตเป็นคุณเศรษฐาเหมือนเดิมไหมนะครับ
จริงพักเราเองมีมติมอบให้หัวหน้าพักเป็นผู้ประกาศนะครับ

แต่ว่าทางพี่น้องสื่อมวลชนก็รับรู้รับทราบกันเป็นการโดยทั่วไปนะครับ

ถ้าจะให้พรรคยืนยันขณะนี้ตามที่ประกาศไปตามแถลงการเมื่อวันที่สองที่เราแถลงข่าวกับพรรคก้าวไกล นะครับ
เราก็ยังยืนยันนะครับยืนยัน

ไม่ รู้สึกเยอะ

ทำไมถามหัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่า รวมไทยสร้างชาติจะมาอยู่กับภูมิใจไทย

ตอนนี้เรามีเจ็ดสิบเอ็ดคนครับนะครับ
ผมมาที่นี่ก็เอาเอาเจ็ดสิบเอ็ดมาบวกร้อยสี่สิบ
ก็เป็นสองร้อยสิบสองก็ตอนนี้ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ
เสียงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

วันนี้เราตั้งรัฐบาลในวาระพิเศษ ซึ่งอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ ทั้งวิกฤต
เศรษฐกิจวิกฤตรัฐธรรมนูญและวิกฤตทางการเมือง
วิกฤตทางสังคมที่ความขัดแย้งต่างๆ
ขณะนี้สิ่งที่เราให้ความมั่นใจได้ก็คือว่าเราเกินกึ่งหนึ่งแล้ว
แล้วก็คำตอบภายในหนึ่งอาทิตย์ท่านก็จะชัดเจนว่า
มันเกินกึ่งหนึ่งแล้วหรือยังนะครับ
ถ้าถ้ารู้วันนี้ก็เลือกวันนี้ได้เลย
ขณะนี้เรากำลังดำเนินการที่จะดำเนินการให้ได้
แล้วก็เรามีแนวโน้มที่ดีในการทำความเข้าใจกับทุกส่วนนะครับ
ประเด็นขออนุญาตนิดเดียวครับคำถามเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
พอ มีมติคณะรัฐมนตรีชุด ในการประชุมคราวแรก
เนี่ยนะครับเราก็จะมีมติให้ไปทำประชามติ
ซึ่งกระบวนการการทำประชามติก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ

หลังจากทำประชามติเสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการการ การที่อาจจะต้อง
กรณีถ้าสมมุติเราสามารถแก้ไขตัวรัฐธรรมนูญเพิ่มเติม
ตัวรัฐธรรมนูญที่มีอยู่แล้วก็ไปจัดตั้งสสร.
นะครับ ก็จะมีกระบวนการนั้นบวกเข้าไป
สสรมาทำงานนะครับยกร่าง นะครับผ่านกระบวนการที่เข้าสู่สภา นะครับ

ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสองปีนะครับสองปีขึ้นไปนะครับ
ท่านจะให้ชื่อพ่อแสนที่คิดนี้

จะจับมือกับภูมิใจไทยในการจัดตั้งรัฐบาล

การจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับก้าวไกล นะครับ
ที่มีเสียงพี่น้องประชาชนสนับสนุน
ถึงสองพรรคก็ยี่สิบห้าล้านเสียงนะครับ

การจัดตั้งรัฐบาลภายใต้รัฐธรรมนูญของประเทศไทยเนี่ย

ไม่ได้ยึดถือเอาเสียงของพี่น้องประชาชนที่เลือกตั้งเป็นหลัก
เพราะมีการเลือกนายกรัฐมนตรีในรัฐสภา
ที่ต้องอาศัยเสียงจากสมาชิกวุฒิสภา

อันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญที่เรา
ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคก้าวไกลได้

เราไม่ได้รับเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภา
และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคการเมืองอื่น
ประกาศชัดว่าถ้ามีพรรคก้าวไกลร่วมอยู่ในรัฐบาล
เขาจะไม่ลงคะแนนให้นายกที่มาจาก พรรคเพื่อไทย
หรือพรรคใดก็แล้วแต่ที่มีพรรคก้าวไกลร่วมด้วย
ไม่เกี่ยวกับความเชื่อมั่นจากพี่น้องประชาชน
เพราะฉะนั้น การจับมือ กับพรรคภูมิใจไทยนะครับ
ซึ่งพรรคภูมิใจไทยเองก็ได้รับเสียงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน
เป็นอันดับที่สามนะครับคะแนนที่ได้รับเลือกตั้งมา

พรรคภูมิใจไทยไม่ได้ถูกแต่งตั้งมานะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนของเสียงที่สนับสนุนภูมิใจไทยเอง
และก็พักเพื่อไทยร่วมกับพักการเมืองอื่นนะครับ
ที่มีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเกินกึ่งเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นความชอบธรรมเป็นความเชื่อมั่นนะครับ
ของพี่น้องประชาชนในระดับหนึ่งนะครับ
ในระดับหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่ ตอบได้ชัดเจนว่าเรามีความเชื่อมั่น
ว่าถ้าเราจับมือกับภูมิใจไทยแล้วเนี่ย
เราสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนได้
และที่สำคัญครับเงื่อนไข ของการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับภูมิใจไทย
ในการที่จะได้รับเสียงจากสมาชิกวุฒิสภา และพรรคการเมืองอื่นเนี่ย
ปัญหาเหล่านี้ไม่เกิดขึ้น
หรือลดน้อยถอยลงมากกว่าที่เราจับมือกับพรรคก้าวไกล
เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ
ร่วมกับพรรคภูมิใจไทยมีสูงครับ
ขออนุญาตนะครับเอ่อเรียนเพิ่มเติมนิดนึง
ผมคิดว่าวันนี้เราต้องเปลี่ยน วิธีคิดกับฉากทัศน์ใหม่
เรามองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากทุกพรรคการเมืองในสภาเนี่ย
ทุกพักการเมืองเป็นตัวแทนของประชาชนที่เลือกเข้ามา
ต่างความคิดต่างนึกนิยมต่างความชอบความเชื่อต่างนะครับ
เพราะฉะนั้นในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
เวทีรัฐสภาเป็นเวทีที่เรารวบรวมประสานงาน
ความคิดต่างๆของประชาชนที่เข้ามาร่วมกัน
เพราะฉะนั้นทุกพรรคการเมืองล้วนมีฐานประชาชนของตนสนับสนุนทั้งสิ้น
การที่จะทำการตั้งรัฐบาลโดยเฉพาะในภาวะที่วิกฤตแบบนี้เนี่ย
จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการรวบรวมส่วนต่างๆให้ได้มากที่สุด
ทั้งนี้ก็ต้องคำนึงถึงอารมณ์ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนประกอบกันไปด้วย
แต่ทั้งหมดก็อยู่ที่ความเป็นจริงที่ปรากฏอยู่ในสังคม
ว่ามีสภาวะอะไร แล้วจะสามารถทำให้เราร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็ฝ่าวิกฤตของประเทศไปได้อย่างไร

เพราะฉะนั้นในขณะนี้เราพยายามทำอยู่บนเงื่อนไขที่พี่น้องประชาชนต้องการ
และก็สภาพความเป็นจริงที่การเมืองไทยเป็นอยู่
การจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เราเริ่มต้น ด้วยพรรคการเมืองซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนที่เลือกเข้ามากับพรรคภูมิใจไทย
จะมีบางพักซึ่งมีปัญหาซึ่งเราก็ต้องประกอบการพิจารณา
ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องรอวันที่เลือกตั้งเสร็จ
ว่าเราได้คำนึงถึงความต้องการประชาชนกับความเป็นจริงทางการเมืองอย่างไร
แล้วตรงนั้นจะมีคำตอบที่ชัดเจน
เราตัดสินใจยังไงเราก็ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนที่เลือกเรามา
ก็ขอตอบแค่นี้นะครับ

นั่นคือการแถลงข่าวสดจากพรรคเพื่อไทย
พักเพื่อไทยก็ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลกับภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยเอามา สาม ข้อ หนึ่ง ไม่แตะต้องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยกันแล้วก็ต้องไม่มีก้าวไกลในการร่วมรัฐบาล
คือภูมิใจไทยมอบฉันธามติให้เพื่อไทย
เลยบอกคุณไปคุยกับใครคุณกำไปเลยสองร้อยสิบสองเสียง
ก็คือเสียงของภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็เสียงของเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคุณกำไปเลย
คุณอยากจะไปคุยกับพักไหนไปคุยกับสวไปคุยกับสส
แต่จุดใหญ่ใจความที่ฟังดูแล้วนะครับที่คุณหมอชนน่านบอกว่า
การร่วมรัฐบาลเนี่ยเปิดโอกาสให้กับกลุ่มสอสอ
คือนักข่าวถามว่าเอาสองลุงไหม เอาสองลุงไหม ค่ะ
คุณหมอชนนั่นบอกไม่เอาไม่เอาสองลุงแต่
แต่ถ้ามีกลุ่มสอสอมามีเสียงสนับสนุนในการจัดตั้งรัฐบาล
ก็ยินดีผมฟังได้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ ผมฟังได้ แบบนี้ ใช่ใช่ ก็
ไม่รู้ว่ามีความหมายอย่างไร สำหรับสิ่งที่คุณหมอได้แถลงออกมา ครับ
อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะคุณผู้ชมการแถลงข่าวอย่างที่เห็นยังไม่จบฮะ
เพราะว่าก็ยังมีประเด็นอีกหลายๆอย่างที่ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะสอบถามเรื่องความชัดเจน